ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในเรือนจำที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ก็อย่างที่ทราบข้อมูลกันมาตลอดว่านักโทษบ้านเราเนี่ยมันล้นคุก
คือเรือนจำอย่างที่กระบี่เนี่ยเขาบอกว่ารองรับนักโทษได้ก็พันกว่าคน
จำนวนของผู้ต้องขังนักโทษที่อยู่เนี่ยมันเกินอยู่แล้วอืม
มีนักโทษชายคนหนึ่งต้องมาอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะถูกแทงนะฮะ
จนบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าตอนนี้อาการก็พอจะให้ข้อมูลเอาไว้ได้
เขาบอกว่าเขาถูกเพื่อนนักโทษด้วยกันเนี่ยเป็นนักโทษชายในเรือนจำกะบี่
ใช้ช้อนซ่อมแทงเข้าไปสามแผลนะครับจนบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของคดีความนักโทษชายคนนี้อายุสามสิบปีต้องโทษ
โดยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงที่กำลังนอนหลับนะฮะเข้านอนหลับกันเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า บริเวณพื้น
ทุกคนก็ต้องนอนตะแคงเท่านั้น คือก็คิดดูภาพแล้วกันว่ามันแออัดขนาดไหนอะ
หงายไม่ได้ต้องนอนตะแคงเท่านั้นมีจังหวะหนึ่งเขาลุกขึ้นมานะฮะ
แล้วไปเหยียบเท้าเพื่อนนักโทษด้วยกันนะครับ ปรากฏว่าทำให้เพื่อนนักโทษไม่พอใจ
คว้าช้อนซ่อมมาแทงเขาสามครั้ง นี่ฮะ ก็ทำให้บาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาลจังหวัดกะบี่นะครับ
ซึ่งความแออัดในเรือนจำจังหวัดกระบี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางเรือนจำเขาก็ยอมรับว่า
นักโทษเนี่ยมันสองพันกว่าคนแต่เขารองรับได้แค่พันกว่ามันเกินมาพันหนึ่งอะ
มันก็เลยเกิดปัญหาทะเลาะวิวาสมั่งที่นอนไม่เพียงพอบ้าง
เกิดขึ้นมาบ่อยครั้งนะครับก็เป็นปัญหาระยะยาว
ที่จะต้องเสนอให้ทางกรมรัชธรรมเนี่ยแก้ไขต่อไป
จะทำยังไงให้นักโทษเนี่ยไม่ทะเลาะกัน
ไม่ต่อยไม่ตีไม่ทำร้ายกันแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อืม
ส่วนเรื่องคดีความก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าทางทนายความ
นายชูวงมณีกุลทนายความชื่อดังของกระบี่เขาเข้ามาดูแลให้กับนักโทษชายคนนี้ละนะครับ